ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้นแอนตี้แบคทีเรียผ้านุ่มหอมสะอาด
กำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ

ข่าวใส่ไข่สด

เหลือสองคนนะฮะแต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแองจี้ไม่ทำงาน

เมื่อคืนคุณแม่ตอนนี้๑๗๐ล้านวิวแล้วแม่
ทำไมพี่ผัดดูหนูเหมือนทอมดันดีอะเมื่อกี้

ติดภารกิจด่วนทั้งคู่เลย เลย

หนูได้ข่าวว่ามาแต่งหน้าตั้งแต่บ่ายสามโมง

แองจี้มาแต่งหน้าตั้งแต่บ่ายสามโมง

วันนี้ลองฝึกอ่านข่าวหน่อย

แน่นอนแล้วถ้าสมมุติจะพูดกันถึงตอนนี้เราเห็นผู้ติดเชื้อโควิดอยู่

แต่เราก็ยังยืนยันว่าอันนี้ยังไม่ได้รวมเอทีเค
แล้วก็วันนี้รายงานสถานการณ์ยอดผู้ป่วยยืนยันสะสม
ตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสน
เพิ่มคนติดเชื้อเพิ่มเนี่ยหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดคน
เสียชีวิตหนึ่งร้อยสามสิบสองคน
แล้วก็อย่างที่บอกกันว่ายอดรวมของผู้เสียชีวิตของเรา

ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าโอเคล่ะก็มีการพูดกันตลอดว่าเฮ้ยเราคงจะ
แบบสิ้นเดือนนี้เราคงจะใช้ชีวิตปกติกันแล้วหรือเปล่า ค่ะ
วันนี้นายกก็เป็นประธานการประชุมโดยเสนอพิจารณาการขยายระยะเวลาการประกาศใช้
พรกรฉุกเฉินออกไปอีกสองเดือนนะฮะ

เพราะที่จริงแล้วนายกเขาพูดว่า๑๒๐วันถูกต้องไหม

เดิมที่วางแผนจะเปิดกันวันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ย

จะเป็นหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ
แต่แน่นอนว่าณวันนี้คนหลายคนก็บอกเฮ้ย
มันเหมือนตอนกลางคืนคนก็ไม่ไหวแล้วเนอะ

เมื่อคืนกลับมาจากโคราชก็ติด

เนี่ยออกจากจบรายการเสร็จกลับบ้านไปก็รถติด

เขาก็บอกเขาไม่มีเงินไม่มีเงินกินกันมานานแล้วอะ

ตอนนี้เขาจะเสนอให้มีการผ่อนคลาย
กิจการที่ถูกสั่งปิดเพิ่มขึ้นอีกสิบประเภทคือ
พัฒนาเด็กเล็กแล้วก็วัยก่อนเรียน
ห้องสมุดสาธารณะนะครับ

กีฬาในร่มฟิตเนสนะครับ
ร้านทำเล็บจะกลับมาเปิดหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันนะฮะ
ร้านศักดิ์ ร้านนวดสปา
ธุรกิจโรงภาพยนตร์นะครับ
แล้วก็การเล่นดนตรีในร้านอาหาร
คืออย่างที่บอกว่าตอนนี้ตามผับตามบาร์คนกลางคืน
เด็กเสิร์ฟบาร์เทนทุกอย่าง

การเล่นดนตรีในร้านอาหารว่าจะเป็นยังไงกันเนี่ยนะครับ
โดยผู้ประกอบการจะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ปรับปรุง

คุณไปดูระบบหมุนเวียนภายในร้านก่อนว่าอากาศเป็นยังไง

อากาศ ปีนี้ต้อง ยอมรับ กลางคืนมันไม่ร้อนนะเออ ถ้าสังเกตเย็นจริงๆค่ะใช่ค่ะค่ะ

อาจจะมีการผ่อนปลนแต่ไปดูซิว่า
ระบบหมุนเวียนอากาศจะเป็นไง

คำถามห้างสรรพสินค้า
ห้างสรรพสินค้าเนี่ยในส่วนของห้างสรรพสินค้า

การซ้อมของนักกีฬาทีมชาติไทยทุกประเภท

ตลาดสดตลาดนัดนะครับ
ให้เฉพาะที่จำหน่ายเครื่องอุปโภค

เขาจะขยายเวลาปิดให้ไม่เกินสามทุ่ม

พอทุ่มครึ่งก็ต้องกระจายคนออกแล้ว

ขณะเดียวกันก็เดี๋ยวจะมีการเสนอการปรับ

จากเดิมทุกวันนี้เราต้องเข้าบ้านสามทุ่ม

ทุกวันนี้เราเป็นสามทุ่มถึงตีสี่
แล้วก็จะเสนอปรับลดระยะเวลาการกักตัวเนี่ย
ที่คนก็ถามว่าอ้าวเวลาเดินทางเข้าประเทศเนี่ย
ปกติสิบสี่วันเนี่ยเพราะว่าเด็กบางคนช่วงนี้
คือเขาจะกลับบ้านกันช่วงคริสต์มาสถูกต้องไหมฮะเมืองนอกเมืองนาเขาจะหยุดคริสต์มาสกันบางทีเขาจะกลับมานี่กันบางคนที่ไปทำงานเมืองนอกเมืองนาถ้าสมมติโดนกักตัวสิบสี่วันก็หมดกันแล้ว

ระยะเวลาการกักตัวเนี่ยอาจจะเหลือครึ่งหนึ่ง

แต่ต้องตรวจหาเชื้อโควิด

แต่ความจริงแล้วเขาบอกก่อนขึ้นเครื่องบินเมืองนอกเมืองนา

สำหรับผู้ที่เดินทางเข้าประเทศเนี่ย

แล้วก็ไม่มีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีน

อันนี้ทั้งหมดจะมีผลบังคับใช้หนึ่งตุลาคมฮะ

ที่ประชุมเห็นว่าการพิจารณาผ่อนคลายกิจกรรมครั้งนี้
จะต้องตอบโจทย์เรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจ

ควบคู่ไปกับกรมควบคุมโรคอย่างเหมาะสม

แล้วก็ทรัพยากรรองรับสถานการณ์
ทางด้านการจัดการด้านการแพทย์สาธารณสุข

วันนี้เขาบอกว่าเริ่มเริ่มบูธเข็มสามกันแล้ว
แต่หน้าคนที่ได้ไปฉีดก่อนแรกเนี่ย
น่าจะเป็นซิโนแวค
กลุ่มซิโนแวคก่อนถูกต้องไหม

ก็ตอนนี้ก็คือมีทางโรงพยาบาลทางศูนย์โทรมาคุณ
คือมีทางโรงพยาบาลทางศูนย์โทรมาคุณแม่

คือเอาเงินคืนหรือว่าบางคนเขาจ่ายไปแล้วไง

ไม่น่าหรอกน่าจะเก็บไว้

แต่ก็ต้องทำเรื่องเอาเงินคืนจากสถานที่นั้น
กว่าจะได้เงินคืนก็เป็นมาล็อตสี่

หมายว่าให้ให้คนอื่นฉีดไปก่อนได้ไหม

เรื่องนี้ก็ที่เรากำลังตามกันอยู่นะคะ
ที่น้องเขาไปขายโทรศัพท์

ก็วันที่ยี่สิบสี่เนี้ยนะวันนี้
พลตำรวจโทกรชัยนะคะ
คล้ายคลึงผู้บัญชาการกองบัญชาการสืบสวนสอบสวน

นางสาวนรมนอายุสิบแปดปี
แล้วก็นางสาวสายน้ำพึ่งอายุสิบเก้าปี

หลอกขายโทรศัพท์มือถือให้กับน้องกล้อง
น้องนักเรียนชั้นมสองอายุสิบสี่ปีค่ะ
โดยตามจับกลุ่มได้ที่เคหะบางบอนกรุงเทพนะคะคุณผู้ชมสองคนนี้นะ
ด้านพลตำรวจโทกรชัยนะคะ
ก็บอกว่าหลังจากรับรายงานนะคะ
ก็สั่งให้ตำรวจเร่งสืบสวน
ติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาที่กระทำความผิดเนี่ยนะคะ

เนื่องจากเป็นการกระทำที่รับไม่ได้นะคะ

ก็อย่างที่ทราบกันอยู่ว่าทุกคนก็ลำบากเนาะการเงินอย่างนี้ค่ะ
จากนั้นนะคะตำรวจก็ยื่นคำร้องต่อสาร
เพื่อขอหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองรายนะคะ

ตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวนางสาวนรมน

ตามหมายจับที่ว่านะคะที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่
ความผิดของเขาก็มีผิดฐานช่อกงประชาชนนะ
โดยทุจริตล่อลวงนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมนะคะ
ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วน
โดยประการนี้นะคะก็น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่พี่น้องประชาชน
ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินห้าปีนะคะ
หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
จากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็ขยายผลไปที่บ้านหลังหนึ่ง

ซึ่งมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาก็ปรากฏว่า
ไม่พบตัวผู้ต้องหานะคะพบเพียงครอบครอบครัวของเขาเนาะ
ก็ยึดอย่างนี้ค่ะยึดแท็บเล็ตยึดคอมพิวเตอร์ยึดยึดตู้เซฟนิรภัย
กระเป๋าแบรนด์เนมนะคะซิมมือถือโทรศัพท์แล้วก็รถ บี เอ็ม เนาะ

นอกจากนี้ผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ก็ยังเคยถูกจับกลุ่มในดำเนินคดีในลักษณะนี้มาก่อนแล้วนะคะ
ตามหมายจับของสารเยาวชนแล้วก็ครอบครัวจังหวัดปทุมธานีนะ

หลังจากสอบสวนนะคะนางสาวนิรมนต์แล้วก็นางสาวสายน้ำพึ่ง
ก็บอกว่าเขาเนี่ยนะคะรับจ้างเปิดบัญชีธนาคาร
เพื่อให้ยากแก่การที่จะติดตามสืบหาเนอะ
จากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็รวบรวมหลักฐานนะคะ
เพื่อเป็นข้อมูลนะที่จะออกหมายจับ ต่อไปนะคะ
แล้วก็ใครเป็นผู้ร่วมขบวนการเขาจะต้องเขาเรียกว่ากวาดให้หมด
นะ เยอะเยอะเยอะค่ะ เยอะแม่
กำลังเก็บข้อมูล อ่าเล่าค่ะ ขออนุญาตเล่าแล้วกัน

หนึ่งคนให้ความสนใจข่าวนี้เพราะหนึ่งเป็นเยาวชนหมดเลย จ้ะ
เป็นเยาวชนเหมือนตอนนี้ทุกคนเนี่ยเวลาจะซื้อของเขาไม่ได้ไปซื้อ
สมัยเราเด็กอาจจะต้องไปซื้อตามร้านโทรศัพท์หรืออะไร

ปรากฏว่าวันนี้นะฮะไปขายเนี่ยมือถือกับเด็กมสอง
ตอนนี้ทุกคนเนี่ยต้องใช้ออนไลน์ถูกต้องไหมฮะ ค่ะ
ปรากฏสองคนนี้นี่ก็มีการขายเนี่ยคุณดูนะฮะ

คือเขาอะให้คำสารภาพนะว่าที่จริงแล้วมีคนจ้างเขาอีกทีนึงแก๊ง
ต้องใช้คำว่าแก๊งโกงขายมือถือเด็กมสองเลยล่ะนะครับ
แล้วก็โดนจ้างมาเนี่ยเปิดบัญชีธนาคารแปดพันบาท
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลก็คืออย่างที่เมื่อกี้คุณผัดไทยบอกคือ

ปรากฏว่าเขาถามว่าคนที่จับเนี่ยอายุเท่าไหร่บ้าง
คนแรกนรมนนรมนอายุสิบแปดแองจี้
และอีกคนนึงคือสายน้ำพึ่ง สายน้ำพึ่งอายุสิบเก้า สิบเก้า
คุณดูนะฮะอายุยังไม่ถึงยี่สิบเลยเนี่ย
ปรากฏผู้ต้องหาเนี่ยเขาหลอกขายโทรศัพท์มือถือ
ให้กับน้องกล้องน้องกล้องเป็นใคร
น้องกล้องเป็นเด็กนักเรียนประชั้นมสองอายุสิบสี่
ปรากฏที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่อำเภอนาหวายจังหวัดเชียงใหม่
ตำรวจมาจับเขาได้จริงอย่างที่คุณบอกใช่ไหมครับ
ก็คือการเคหะบางบอนกรุงเทพที่ย่านราชพฤกษ์เนี่ยแหละ
ซึ่งเขาบอกเฮ้ยดูสิว่า
แล้วก็ตำรวจเนี่ยตอนนี้เขาก็ต้องยื่นคำร้องต่อสาร
น้องที่เอาไปขายน้องก็จำเป็นต้องใช้ด้วยเด็กด้วย
จากวันนี้ที่ตำรวจลงรวบตัวแม่แล้วเขาก็ไปขยายผลต่อใช่ไหมคะ
ปรากฏว่ารถที่เมื่อกี้ของเขาหมดเขาซื้อเงินสดนะแม่ซื้อเงินสดหมด

ซึ่งก็มีการเชื่อมโยงกับผู้ต้องสงสัยในคดีนี้มีการตรวจค้น
ผู้ต้องสงสัยพบเพียงครอบครัวของแฟนซึ่งพักอยู่ซึ่งพักอยู่ก็ไปตรวจ
ก็สิ่งที่เขาเจออย่างที่เมื่อกี้บอกเนี่ยมีการยึดแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์
ตู้เซฟนิรภัยกระเป๋าแบรนด์เนมนี่เห็นไหมฮะซิมโทรศัพท์มือ

ซึ่งเขาก็บอกว่าจริงแล้วเขาได้รับจ้างให้ไปเปิดบัญชีอะ
ตอนนี้เขาปฏิเสธมาอย่างนี้นะว่าเขารับจ้างเปิดบัญชีแปดพันบาท
นะอย่างที่บอกกันก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง

แต่แค่ตกใจคือสิบแปดสิบเก้าแม่สิบแปด
เขาบอกว่าจริงแล้วนักศึกษาคนนึงเนี่ย

เขาบอกยอดไอจีมันหกหมื่นกว่า

เด็กทุกคนเขาก็รู้เขาเขาเล่นออนไลน์เขารู้ถูกต้องป่ะ
ถ้ายอดห้าสิบหกสิบอาจจะไม่น่าเชื่อถือ

สิ่งที่เด็กเขาต้องการจะสั่งเนี่ยเขาสั่งเพื่อมาอะไร
มาเรียนออนไลน์เพราะตอนนี้เรียนออนไลน์นะครับ
ปรากฏเมื่อติดต่อผ่านแชทไลน์ปุ๊บ
ให้เขาพอโอนเงินเสร็จปุ๊บ

งั้นแสดงว่าต่อไปก็คือต้องหลักฐานการโอนนะแม่เนาะ

มันก็มีแม่มันก็มันก็จะแต่มันก็จะตามหา แต่มันจะไม่เหมือนกับ
เขาก็ให้เรา refund คืนได้ไหม โอนเงินปุ๊บนี่บล็อกเลย โอนเงินปุ๊บบล็อกเลย ถ้าผ่านแบงค์
ที่ไป อืมเนอะ

เอ้าอีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้คุณยาย

คุณยายที่โคราชตอนนี้ยอดบริจาครู้สึกจะเก้าแสนกว่าบาท
แต่แล้วคุณยายก็เดินทางไปปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว
ราะว่าคุณยายต้องหาเงินไปปลูกแค่สามแสนกว่า

ก็เคสนี้นะคะเกิดที่โคราชนะคะคือคุณยายมิตรเกรียมะเริงนะคะอายุ แปดสิบสี่ ปี
ซึ่งคุณยายเนี่ยก่อนหน้านี้คือเสนอข่าวออกไปเนี่ยคือ

แล้วก็หลานเนี่ยเอาที่ดินไปจำนอง
แล้วปรากฏว่าหูน่าสงสารมากคุณแม่เพราะว่าลูกหลานก็ไม่มีใครอยู่เลี้ยงใช่ไหมคะ
ปรากฏว่าพอรู้อีกว่าเจ้าหนี้มาเร่งรัดหนี้สิน

เอาที่ไปจำนองไว้มันก็ต้องโดนยึดไงแม่ โอ้ยายร้องห่มร้องไห้แม่ ปรากฏพอร้องห่มร้องไห้ก็มี เขาจะยึด
คนคนไทยแหละใจดีแม่ก็คือก็เลยแบบว่าไปคุยกับคุณยายก็เลยเริ่มให้คุณยายเปิดบัญชี
เพื่อให้คนถ่ายทอดเรื่องราวนี้ออกไปปรากฏว่า
คนไทยก็ใจบุญแม่ร่วมบริจาคเงินก็ได้ เก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาท
ซึ่งก็เพียงพอที่จะไปถ่ายโฉนดคืนมาแล้ว
ซึ่งก็ตอนนี้นะคะมีคนดูแลอยู่ก็คือนางสาคอนลาบวิบูลสุข
เป็นหัวหน้าชุดสพโพกลางกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดโคราช
บอกว่าตอนนี้ได้นำเงินสามแสนเจ็ดเนี่ยไปใช้เรียบร้อยแล้ว

ซึ่งตอนนี้ก็จะเหลือเงินอยู่ประมาณห้าแสนหก
ก็จะขอนำเงินส่วนนี้ไปบำรุงไปซ่อมแซมบ้านที่
โอ้โหคุณแม่บ้านคือแบบอยู่แบบไม่ได้แล้วแม่
ซึ่งวันนี้คุณยายเขาก็กล่าวพร้อมน้ำตา
แรกเลยเขาก็บอกว่าดีใจแล้วก็โล่งใจที่ได้ที่ดินคืน
แล้วก็ตั้งแต่เกิดมาทนได้ทุกอย่าง
คุณยายเขาบอกงั้นนะฮะเขาไม่เคยร้องไห้
แต่เรื่องคราวนี้ทนไม่ได้จนถึงขั้นจะเป็นลม
และอยากขออวยพรให้ประชาชนทุกคนที่ช่วยกันบริจาคเงินไถ่โฉนด
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยอำนวยอวยพรให้ทุกคนมีแต่ความเจริญ
มีเสียงคุณยายไหมฮะไปฟังเสียงคุณยายสักนิดนึง
ครับ อยากให้เขาไปทำงานช่วยเหลือประเทศชาติช่วยแผ่นดินนู่นนี่แหละ ว่ามันมีไปไหน จะคนได้ ครับ ครับ แล้วก่อนหน้านี้ยายทำงานส่งลูกหลานเรียนยังไงบ้าง

นี่กำลังเลี้ยงเขาอยู่นะเลี้ยง ไม่ใช่หลานเด้อนี่ หลาน
แล้วเรียนจบไหม ไม่จบ แล้วหลานได้ส่ง
ไหมหลานหลานก็ส่ง

จบไหม ล้างให้ไม่จบ
กว่าแปดสิบกว่าเราจะเห็นว่าเหมือนตอนนั้นสามพี่น้องคุณยายสามพี่น้อง
ก็โดนยึดที่ดินไปเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้แปดสิบสี่ใช่ไหมฮะ
ปรากฏอย่างที่บอกว่าไปใช้หนี้ใช้สินเขาเนี่ยสามแสนเจ็ด
อย่างแรกเขาบอกว่าคุณสาคอนที่ดูแลเงินตรงนี้อยู่
บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาจะทำการเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่
แล้วก็รั่วซึมมีฝนตกลงมาตอนนี้ยังยอมรับว่าฝนตกเยอะ
โอ้แล้วแม่ละโคราชโคราชน้ำท่วมแม่
ตอนนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวล่าสุดเดี๋ยวจะมีการเล่าให้ฟังว่า
ตอนนี้รู้สึกจะมีอ่างเก็บน้ำแตกด้วยเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราจะไล่เลี่ยงกันไปเนี่ย
อย่างที่เมื่อวานเราบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ขออนุโม
ยายเขาก็ฝากขอบคุณ ค่ะได้บุญนะขอให้ได้บุญ
คนที่ช่วยคุณยายเนอะครับอืมวันนี้อย่างที่เราบอกว่าฝนเนี่ย
มาแน่แน่ค่ะเขาชื่อพายุอะไรพายุเตี้ยนหมู่เตี้ยนหมู่ค่ะ
เตี้ยนหมู่เตี้ยนหมู่มาตามนัดจริงจริงครับอุบลราชธานีฝนติดต่อกันเนี่ยนะครับ
ตกติดต่อกันห้าชั่วโมง วันนี้น้ำท่วมถนนหลายสายในเมืองเนี่ย
ผู้สื่อข่าวบอกพายุเตี้ยนหมู่เนี่ยเกิดฝนตกในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี
อำเภอวารินชำราบ น้ำเออนะแน่นอนน้ำเออปุ๊บท่อระบายน้ำ
ไหลท่วมขังบนถนนสายสำคัญนะฮะโดยน้ำท่วมขังสูงเกือบห้าสิบเซนแล้ว
ตอนนี้รถเล็กเดินทางผ่านไปได้ด้วยความลำบากซึ่งในจังหวัดนะฮะ
ยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ระดับน้ำในสถานีนะฮะ
วัดน้ำ เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตยอำเภอเมืองอุบลราชธานีเนี่ย
วันนี้สูงขึ้นจากเมื่อวานยี่สิบสี่เซนแล้วเป็น สี่จุดสามหนึ่ง เมตรนะครับ
ห่างจากจุดเตือนภัยประมาณหนึ่งเมตรเศษนะฮะอัตราการไหลความนาเอ่อ
ความเร็วของน้ำเนี่ยอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า ลูกบาทเมตรต่อวินาทีครับ
ค่ะวันนี้ผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
อุบลราชธานีก็ประกาศเตือนแล้วนะฮะว่าพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่เนี่ยที่ขึ้นทางเวียดนาม
แล้วก็อ่อนกำลังลงเนี่ยเป็นพายุดีเปรชั่นเข้าปกคลุมจังหวัดอำนาจเจริญ
แล้วก็อุบลราชธานีจะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
เพราะฉะนั้นนะวันนี้ ขอให้ประชาชนระวังปริมาณน้ำฝน
ทำให้เกิดน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่เสี่ยงตามราบที่ราบรุ่มนะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้น้ำมาจริงจริง อ่าแม่
เราไปกันที่สถานการณ์น้ำในจังหวัดนครราชศรีมา
ตอนนี้น่าจะจับตามองจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชเราเนี่ยนะครับอืม
น้ำสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายนะฮะ ถูก แล้วเดี๋ยวน้ำเหนือก็มาเติมอีกแม่
ตอนนี้หลังมีพายุพาดผ่านเข้ามาในพื้นที่
แล้วก็ทำให้มีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันเพราะฉะนั้นก็จะส่งผล
ทำให้ปริมาณน้ำในลำน้ำลำเชียงไกรนะฮะ
เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนเอ่อล้นตลิ่งนะฮะ
ไหลเข้าท่วมถนนคอนกรีตทางเข้าหมู่บ้านนะครับ
เซนติเมตรนะครับระยะทางเนี่ยสองร้อยเมตร
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้รถก็ค่อนข้างจะสัญจรได้ไปมาลำบากพอสมควร
แล้วก็ตอนนี้ได้เข้าท่วมนา ท่วมนาข้าวของประชาชนที่กำลังจะเติบโต
ซึ่งกำลังพฤศจิกาก็จะต้องเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วคุณแม่
เพราะฉะนั้นล่าสุดเดี๋ยวเราจะติดตามว่า ตอนนี้เขาจะมีการเตือน
พายุโซนร้อน เพราะว่าจากนี้คือตอนนี้เป็นพายุโซนร้อน
ก็คือกำลังก็จะอ่อนลงแต่ก็ฝนก็จะเยอะอยู่ดีแม่
ซึ่งตอนนี้เอาตรงน้ำมาเยอะแน่
เพราะฉะนั้นคาดว่าเขาคาดว่าเอาทางอีสานก่อนดีกว่า
จังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานียี่สิบสี่กันยายน
ก็จะส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีฝนตกเพิ่มขึ้น
แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเนี่ยนะครับบางแห่งเนี่ยมีลมแรงในภาคเหนือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ขอเตือนประชาชนบริเวณดังกล่าว
ระวังผลกระทบจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนตกสะสมเนี่ย
โอกาสจะเกิดน้ำท่วมน้ำท่วมฉับพันธ์น้ำป่าไหลหลาก

เจ็บป่วยก็อีกเรื่องหนึ่ง
เมื่อวานนี้ไปงานศพคุณยายเพื่อนที่โคราช
ตกเย็นคนก็รีบขายของเนอะ

ตกอย่างหนักทุกคนก็ทำของแล้วก็นั่นแหละไม่ได้ขาย
เท่ากับว่าเสาร์อาทิตย์นี้ก็อยู่บ้านแม่เนาะ

ซึ่งวันนี้เขาบอกว่าที่ ที่จังหวัด
ที่โคราชนั่นแหละนครราชศรีมาเนี่ย
ตอนนี้เขาบอกว่าที่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
อ่างเก็บน้ำหนองงูเหลือมซึ่งเป็นสระสาธารณะในพื้นที่นะฮะ

แล้วก็มันส่งผลน้ำท่วมในพื้นที่ในหมู่บ้านอย่างรวดเร็วเลย

กลางคืนถ้าน้ำมากลางคืนยกของขนของไม่ทัน
นั้นก็ด้วยแล้วลำตะคองเมื่อวานก็
ปริ่มใช่ไหม ปริ่มเลยนะ ซึ่งวันนี้อ่างเก็บน้ำแตกพังอะ
เนื่องมาจากปริมาณฝนมันเยอะนะฮะอันนี้น่าจะเป็นข่าวเดี๋ยวจะ

นี่เพิ่งลูกสี่ ยังเหลืออีกครึ่งนึงอะ ยังเหลืออีกครึ่งนึงอะ ลูกสี่ใช่ไหมคะ เพราะว่าตรงนี้ที่บ้านแม่
ที่ลำปางน้ำก็ท่วมหนักมาก ถ้าเกิดลำปางท่วมเนี่ยถ้าน้ำมาอุด ใช่ไหม
แต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างดีกว่าจริง ส่งมาบอกก็ได้กันนะคะ

เห็นแล้วก็ห่วงสุขภาพนะเรื่องนี้สำคัญนะคะ
พักก่อนเนอะ ค่ะ ได้ครับ พักก่อนค่ะ มาเบรกนี้
มาอีกหนึ่งเบรกตอนนี้เขาบอกข่าวดีชมพู่ตอนนี้คนพูดถึงเต็มไอจีเลย
ว่าชมพู่มีลูกคนที่สามแล้วนะฮะก็คือชมพู่เขาลงไอจีของเขานี่แหละ
ว่าแบบว่ามีอีกหนึ่งหัวใจกำลังเต้นอยู่อะไรอย่างนี้
ก็วันจันทร์ที่ผ่านมาแม่คืออัดสามแซ่บใช่ไหมคะ
ก็คือแบบเราก็คือหลังสังเกตเห็นแหละ
ก็คือเขามีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปเช่น
ก็คือเอาเก้าอี้มานั่งเอง

คุณนึกออกไหมเวลาไปกองละครมันจะมีเก้าอี้เสือป่าใช่ป่
ที่ดารงดาราจะนั่งรอเข้าคิวถ่ายอย่างนี้
ทุกทีเราจะมีเก้าอี้ที่ในสตูดิโออยู่แล้ว
มันอาจจะแข็งมันอาจจะแบบมันไม่รับรูปอะ
เขาก็เอาเก้าอี้มาตั้งแล้วก็มีหมอนมีอะไรมาพยุงอย่างนี้
เออหนูก็สะกิดกับแม่แอฟ
อ๋อแต่นางก็ยังไม่บอกทุกคน ใช่เพราะว่าคือ
คือเอาตรงเพราะว่าเราก็เคยรู้สึกแปลกเพราะว่า
คนประคบประงมเดินตามแล้วก็ค่อยเดิน
แล้วก็วันนั้นเราก็รู้สึกผิดเพราะว่าเราให้นางเต้นลิซ่าไง
วันนี้นางเผยภาพอัลตราซาวน์นะฮะแล้วก็ แจ้งข่าวดีกับกำลังว่าเป็นคุณแม่ ลูก สาม ค่ะ เนี่ย
โดยเจ้าตัวเนี่ยได้โพสต์ภาพอัลเตอร์ซาวน์นะฮะ
แล้วก็อัตราการเต้นรัวของหัวใจของเด็กในท้อง
เต้นอยู่ใน กูดีใจแทนแม่

ก็คือเมื่อกี้ก็คือเลยไลน์ไปแสดงความยินดี

แล้วแองจี้บอกให้เขาเต้นแบบว่าสุดพลัง
ก็บอกว่าแม่ขอจัดเต็มนะขอเลิศ

เทปนี้จะเป็นเทปแรกที่แบบรวมตัวกันครบ

ไปขอโทษนางว่าขอโทษนะที่ให้เต้นแรงอะไรอย่างนี้

แล้วก็เขาบอกว่าช่วงนี้ก็คือแพ้หนัก

แต่ก็คือถ้าเกิดมองจากด้านข้างก็ดูมีน้ำมีนวลขึ้น
ซึ่งพี่แอฟเขาเป็นแม่เนาะเขาก็รู้สึกว่าพี่ว่าน่าจะใช่นะเพราะว่าแบบ อ๋อ หนูว่าพี่แอฟพี่แอฟหนูหาความรู้หน่อยสิพี่ว่าพี่ชมพู่เขาท้องหรือเปล่าอะ หนูจะระวังตัวไงเพราะว่าหนูเข้าใจว่าถ้าเกิดยังไม่ถึง period ที่จะบอกอะบางคนเขาก็ถือเคล็ดหรือถือเอาความเหมาะสมเนาะ อ่า ใช่พอ พี่แอฟตอบว่า ใช่ให้พ้นสามเดือนไป แล้ว อ่า
แล้วเขาก็เดี๋ยวก็เราก็ให้เกียรติก็คือให้แม่ชมเป็นคนพูดเองอย่างเงี้ย
แต่เราก็สังเกตคือจากนี้เราก็ต้องดูแลเขาไง
พี่แอฟว่าก็น่าจะใช่นะ
เมื่อวานฉันอยู่กับหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเงียบเนอะ
คนรอบข้างไม่มีใครพูดเลยแม่ เขายังไม่ให้บอกเนาะ ฉันเจอป้อมวินิจทุกอาทิตย์เจ้าป้อมวินิจ
คนรอบตัวช่างแต่งนงแต่งหน้าไม่มีใครพูดเลย
หนูก็กระแสถามนะว่าอย่างอาจารย์เอกเขาทำผม

ไม่รู้ไม่รู้อะแล้วก็แต่สังเกตนะเขาก็เดินเบา

ก็จะเดินก็ประคองประคองกันไปแล้วก็

เหมือนมีเซนต์เหมือนเขาก็คล้ายแบบว่า
อาจจะบอกลูกหรือเปล่าว่าเดี๋ยวจะมีน้องอีกคนนึงอะไรอย่างนี้

เขาท้องได้กี่เดือนแล้วนะ

แล้วบอกได้แล้ว สามบอกได้แล้ว

เป็นกรณี เฮ้ย

คือเรื่องของเรื่องนะฮะ

มีการแชร์คลิปหญิงสาวคนนึง
เข้าทำร้ายร่างกายหญิงสูงวัย

เดี๋ยวแม่ฟังดูตอนที่เขาบอกว่าทำไมถึง

อะแม่ดูอะแม่ดูก่อน

เพราะว่าข่าวนี้คนพูดถึงกันเยอะ

ผัวขอเงินตามไม่กลับว่ะ คือเรื่องของเรื่องวันนี้คนแชร์คลิปนี้ก็เยอะเหลือเกินครับ ใช่
คุณแม่สามีน่าจะอายุประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบได้แล้วมั้ย เจ็ดสิบสี่
สิบสี่ไหมคือดูแล้วเนี่ยนะครับ คือเขาก็นั่งอยู่บนเตียงของเขา
ตบตีกระชากหัวกระชากศีรษะใช้เท้าถีบจนล่วงลงมาจากเตียงอะ
เอาง่ายโดยหญิงชะลาได้กรีดร้องแล้วก็ตะโกนว่ามึงจะทำอะไร
เจ้าหน้าที่ที่ได้เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็พาตัวนางสาวสุปราณีอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะครับ
เขาเจ็ดสิบสี่ปีแล้ว เหตุเกิดที่อยุธยา โอ้โหนี่ แสดงไม่ได้นะ
ปรากฏว่าไปสอบปากคำ นางสุนิยะจินดาอายุสามสิบห้าปี
เป็นลูกสะพ้ายนะ เป็นลูกสะพ้ายเนี่ยเขาอ้างว่าให้เงินสามีคือในต้นไปสองร้อยบาท
ให้ไปเปลี่ยนไฟรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะ
ซึ่งในต้นหายไปจากบ้านเป็นเวลานานแล้วก็โทรมาบอกให้โอนเงินให้อีกร้อยบาท
เพื่อซื้อกับข้าว ก่อนจะไลน์มาให้เงินโอนเงินเพิ่มอีกสองร้อย
ก็เลยไปทำร้ายแม่สามี เพราะสามีไม่ยอมกลับบ้าน
ปรากฏว่าวันนี้เขาก็ถามผู้ก่อเหตุนะฮะคุณสุนิยะเนี่ยเออนางสุนิยะเนี่ย
เขาบอกตนเนี่ยเป็นคนตั้งโทรศัพท์กดถ่ายคลิปเองล่ะ

เขานี่แหละเป็นคนถ่ายคลิปเอง
เพื่อส่งให้ผัวตัวเองเนี่ยดูหรือส่งให้สามีตัวเองดู
ยืนยันว่าโอ๊ยไม่ได้ทำรุนแรง

แม่แสดงอะไรทำไมแล้วแผลมาจากไหน

ส่วนที่เห็นเท้าเหยียบคอเนี่ย

ซึ่งตนก็บอกกับแม่สามีแล้วว่า
เป็นแบบนี้เพราะลูกแม่เองนะ
โดยเป็นการบอกแม่สามีก่อนที่จะก่อเหตุด้วยว่า
ที่จะทำอย่างนี้เพื่อจะทำให้สามีตัวเองดู
ส่วนตัวเข้าใจว่าภาพที่ออกไปมันดูรุนแรง
แต่ตนเองไม่ได้ตั้งใจที่จะสื่ออารมณ์ที่จะทำอย่างนั้น

ที่วันนี้หนูอ่านหนูก็พยายามดูคลิปหลายรอบ
ซึ่งเขาบอกว่าไงรู้ไหมที่ทำไปอะ

แต่เมื่อแม่รู้แม่แม่

เพื่อที่จะถ่ายคลิปปุ๊บสามีตัวเองเห็นปั๊บ

เหมือนเตรียมกับแม่แล้วมันถึงเป็นการแสดง
ตอนแรกเตรียมกับคุณยายกับแม่แม่สามี

ไม่รู้ นักแสดงสมทบนะคุณยายเป๊ะมากนะ เขาไม่ได้ตั้งใจให้เจ็บตัว

ไปฟังเสียงคุณยายก่อนดีกว่า คนคนที่ทำร้ายยายนะทำเขาทำงานอะไร ขายของที่ตลาดไหนนะ ขายของ ขายตามตรงตามบ้านนั่นแหละ ถ้าขายออนไลน์หรือขาย ทำขนมส่ง ขนมค่ะทำขนมส่ง ทำเป็นเบเกอรี่
ครั้งก่อนนี่ไปพมไปทำไปตกลงเขาไว้เมื่อไหร่นานยัง สิบเมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาแปดพฤษภา อ๋อเดือนพฤษภาปีหกสี่นี่เองใช่ไหม ใช่ค่ะคุณป้ารู้ไหมว่าเขาตั้งกล้องหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่รู้ไม่เห็นใช่ป่ะว่าเขาตั้งไหม แล้วแล้วสาเหตุเกิดจากอะไรครับหมายถึงว่ามีเหตุอะไรทำไมถึงเขามาทำร้ายป้า ไม่รู้ อยู่ๆแล้วก็มาทำร้าย ไม่รู้อยู่ๆเขาก็มาทำร้าย อันนี้คุณยาย ไม่รู้อยู่ๆเขาก็มาทำร้ายเราไปฟัง ไหนว่าบอกรู้ไงหรือว่าเตรียม
ลูกชายก่อนไหมว่าแม่เนี่ยโดนตีขนาดนี้ลูกสะพ้าย ลูกสะพ้ายบ้าง

มันก็ไม่ใช่ว่าเราลงเพื่อระบายอารมณ์นะคะ
คือไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย
คือมันเหมือนเป็นการแสดงให้เขารู้ว่า
ถ้าเขาไม่มาเนี่ย

ถ้าไม่อยากก็ต้องรีบกลับมาถูกต้องไหมคะ
หลังจากนั้นเขามาต่อว่ามาทำร้ายเราไหม?

เพราะเขารู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
เป็นเพราะอะไรมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

หุงข้าวหาข้าวหาปลาจัดยา

แต่เมื่อคืนก็คุยกันแล้วขอโทษกันแล้ว

ค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟก็หนู
ค่ากินค่าอยู่ทุกอย่างคืออยู่ที่หนูหมด

ความเข้าใจกันหรือยังครับได้ได้กลับไปอยู่ย้ายอยู่ย้ายไป

มันก็ไม่ได้แม่ก็ไปทำกับเขาสิ วิธีการนะเนอะไม่ได้ เหนื่อย บาปกรรมตกนรกแน่
คุณเราไปอีกหนึ่งข่าวไหมฮะเออครูสั่งทำการบ้านอะอันนี้เป็นเด็กเนอะ
ครูสั่งทำการบ้านนะคะคัดคำหน้ากระดาษให้ทั้งเต็มหนึ่ง
หน้ากระดาษครูว่าอย่างนี้เนาะ โลกโซเชียลก็มีการแชร์
โพสต์นะคะของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่า ลูกเนี่ยเอาการบ้านมาแล้วก็บอกว่า เอ็นดู
ลูกจังเลยลูกทำการบ้านส่งครูเพราะว่าครูสั่งให้เขียน
นะคะคำว่าเขียนสระแอด้วยตัวบรรจงหนึ่งกระดาษหนูน้อยก็เลย
จัดให้ด้วยคำว่าแม่ตัวใหญ่ๆ แบบเต็มหน้ากระดาษนะคะเป๊ะเลยค่ะ
หนูน้อยเนาะพร้อมกับบอกว่าก็จริงของเขาผิดตรงไหนคะ
เอาปากกามาวงนะก็เต็มหน้ากระดาษจริงๆเนาะเหมือน
เป๊ะตามคำสั่งครูเลยเป็นเป็นเขาเรียกว่าเอ็นดูน่ะเออ
เด็กคนนี้ต้องตามหาแม่น่าจะจีเนียสนะ ถูกไหมถ้าเกิดทำตามคำสั่งก็ปกติแต่อันนี้คือ ใช่ไหม

เออหน้าหนึ่งหน้ากระดาษไง
วันนี้ตำรวจสืบไปสืบมารู้ไหมคนที่ทำแอปอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสองหมดเด็กหมดเลยหาเงินกันได้เท่าไหร่รู้ไหมพันกว่าล้าน

เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวดูจนข่าวจะต้องออกอีกแป๊บนึงเขาบอกเด็กทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้

ด่ากันรุนแรงมากแม่ผู้ชายเนี่ยก็ต้องเลิกกับเมียนะอย่างนี้
เขาคือต้องดูแลแม่มาเป็นอันดับหนึ่งก่อนอะ
ไม่ไหวไม่เห็นเมื่อกี้แล้วถ้ารู้สึกว่าคนใกล้ตัวก็คงไม่ไหวแม่
ฟังอีกหนึ่งข่าวไหมแองจี้เขาบอกว่าเป็นสกิลการจับตุ๊กแกเหรอ

นี่เห็นไหมเราต้องเคารพคนที่อยู่ข้างล่างนะแม่นะ
บิดเบรกค่ะเข้าใจแล้วค่ะอยู่ตรงนี้มันอยู่นะ
เบรกค่ะ ไปเถอะขายเลย
อย่าพูดสิธรรมชาติมีคนมานั่งดูต้นกล้วยด่าง
แม่มดดำกำลังเครียดเรื่องกล้วยด่าง
แดงอินโดป่ะแม่ตอนนี้คือแตกหน่อออกมาอีกแล้วค่ะ
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าขายเลยขายเลย

ซึ่งตอนนี้คุณแม่มดดำกำลังชั่งใจอยู่ว่าขายหรือไม่ขาย
ขายเถอะเพราะไม่งั้นลูกน้องจะจิ๊กไป
ถ้าขายก็คือจะโดนนายหน้าจากผู้จัดการส่วนตัวอีกประมาณสี่แสน
จริงเหรอเขาขายกันได้เยอะต้นหนึ่ง ก็ต้นเมื่อวานสิบล้านนะแม่

เขาไม่ได้เขาให้ฟรีวันเกิดเขาเอามาให้อะ
ลูกน้องมาบอกเธอว่าให้ขายเท่าไหร่ สองแสน

มันต้นมันไม่ใช่สองแสนแม่นี่แตกมาอีกสองหน่อนะ
ไม่ขายเลย เขาเขาบอกเธอว่าเขาจะซื้อเธอสามแสนถูกไหม
ถ้าเกิดแม่ไม่ขายแม่ก็ต้องเลี้ยงแล้วก็ให้มันโตกว่านี้

มันไม่ถูกแม่ในปีสองปีไม่ถูก

ประตูขับรถออกไปทำออกไปหาหมอฝังเข็มเนี่ยใช่ไหม

ดำอะใครก็เข้าออกได้นึกว่ามา
งานออกไปอย่างไร้กำหนดจักรจันทร์อาคัมซิริแล้วก็เควัฒนาเนี่ยล่า

น่าจะจัดขึ้นปลายปีไม่ก็ต้นปีหน้า
นะโดยตรีมงานจะออกแบบว่าอบอุ่น
นางคงจะบอกอีกปีนึงนั่นแหละเนาะจันแต่งงานเธอ

เหมือนเลยแบบ แต่งลิซ่าเลยเนี่ย อะหลับตา เออหลับตา อะยืนยืน เหมือนเลยแม่เห็นไหม ซียู อะไรของเขาใส่ซีรีนเนาะ หนูมันนี่ อ่าฮันนี่แม่ เอ็ม วี สองนาทีห้าสิบวิคนดูระเบิดระเบ้อ cover กันตอนที่สิบแปดล้านแม่เนี่ย เออ
วันเดียวเลยใช่ไหมยังไม่ถึงวันสิ แม่ปล่อยมา ยังไม่ถึงวันแม่ เดิม
ทีเขาจะปล่อยก่อนหน้านี้เมื่อก่อนวันหนึ่งปรากฏว่ามีการล่าช้าเกิดขึ้น
แฟนคลับถล่มยับแม่ทำไมปล่อยอะไรเกิดขึ้นนั่นนี่นั่นนี่นั่น

หญิงรัฐาลูกแม่น้อยเนอะเขาก็ควงแฟนหนุ่มนะคะ
ว่าวันนั้นก็ทำพิธีมั่นแล้วอะไรกันเรียบร้อย
ตามประเพณีแล้วนะคะทีนี้คนก็สงสัยว่า
แล้วเมื่อไหร่จะแต่งตอนนี้มันแต่งไม่ได้จริงเนาะเพราะมันเป็นโควิด
ใช่ไหมช่วงนี้เนาะทั้งสองคนก็ไปถ่ายรูป
พรีเวดดิ้งสวยงามสมใจนะคะทำให้น้องหญิงเนี่ย
เขาก็ผู้หญิงอะเนาะมันก็จะมีความฝันในใจว่า
ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยก็อยากจะมีภาพพรีเวดดิ้ง
แล้วก็ได้แต่งเจ้าสาวสวยอย่างนี้นะคะ
ก็ได้ทำเรียบร้อยแล้วนะคะแถมในภาพเนี่ยนะคะ
จริงแล้วก็ไม่ได้แค่น้องหญิงคนเดียวนะ
เขาบอกว่าภาพที่ออกมาเนี่ยมีออร่าทั้งคู่เลยนะ
ทั้งน้องหญิงน้องตุลเลยนะคะอารอค่ะ
ช่วงนี้ต้องรอเท่านั้นนะคะเพราะว่าพอหมดโควิดแล้ว
ทุกคนไปงานได้แล้วจะได้ไปร่วมแสดงความยินดีกัน
รักกันมากเนาะ ก็งานแต่งงานจะจัดได้แม่
สิ้นปีอะ ไม่จริง สิ้นปีก็ได้แล้ว
ฉีดวัคซีนหมด ฉันว่าตุลาพฤศจิตุลานี่ก็เริ่มผ่อน
เพราะว่าตอนนี้ที่สอบถามคนที่จัดอีเวนต์ออร์กาไนท์ต่างแม่
เขาไม่ค่อยมั่นใจนะแม่นะ พากันแคนเซิลงานปลายปีกันเกือบหมดนะ
เพราะว่าเดี๋ยวมาประกาศฉุกระหุกเขาก็เตรียมตัวไปแล้วไง
ไม่ว่าจะเป็นงานเปิดต้นไฟคริสต์มาสเปิดจุดผู้ปีใหม่อะไรอย่างนี้
ไหมก่อนแต่ก็คือแต่สงการน่าจะได้เล่นแล้วล่ะปีนี้

ผู้ชายไปนั่งเล่นเกมกันแม่บ้าบอมาก
ก็นั่งดูนั่งดูนั่งกดกดไลค์กดหัวใจอยู่นั่นแหละ

ตอนนี้ก็แอปพลิเคชันเขาบอกว่าแอปพลิเคชันอันใหม่เข้ามาชื่ออะไรวะ
รายได้ได้เดือนละสองสามหมื่นบาท

แล้วคนสมมุติเราดูเนี่ยเหมือนเมื่อก่อนเราเราบ้าดาราเราซื้อดอกไม้ซื้อของให้ใช่ไหม
มีซื้อประสาทซื้อรถให้ อันนี้ไม่ต้องเลยอันนี้กดไปแล้วก็จะได้เงินแล้วสิ้นเดือนก็ได้เงินด้วย
เขาก็ได้เงินรายเดือนนี่ไงมีคนบอกว่ามนุษย์ต่างดาวอะที่เขาเป็นหัวอย่างเงี้ในหนังเนอ
แล้วก็นิ้วเป็นแบบนี้แล้วปลายปุ่มอะเขาบอกอีกหน่อยที่คนเคยพูดว่าเราโลกจินตนาการมันจะเกิดขึ้นจริง
ก็ไม่แน่นะอีกหน่อยเราอาจจะใช้แค่นิ้วกดกดดูนู่นนี่ก็เป็นได้เนอะ
แล้วแม่ก็ชอบไปอย่างแม่ได้เชิญไปออกรายการพวกต่างนะพวกยูทูบเบอร์อย่างน้องก้อยอะไรที่แม่ไปออกล่าสุดอะ
ที่จริงถ้าแม่ทำเองนะคุณแม่รวยกว่าพวกนั้นนะ ทำไมเป็นคุณแม่เป็นเจ้าแม่คอนเทนต์ ทำไม่เป็นนะสิเรา เราแก่แล้วเราอยู่อย่างเงี้ยแหละ
เธอบอกว่าเธอแก่แล้วนั่งอยู่ตรงนี้อะไรอะ เปิดมาวันนั้นไปรายการอะเปิดมาเหมือนการแสดงเหมือนกันนะ
น้องทอยอยู่ในบ้านว่ะมาจากไหนอะ ทอยมาจากไหนอะ เขามาเองใช่ไหม แสดง จริง เออ
เปิดมาอ้าวน้องทอยมาอยู่ในบ้านงงไปหมด มดดำหนูว่าต้องทำนะ สนุกแล้วเธอเป็นคนที่ คนดูแล้วผ่อนคลายนะ สนุกนะเหรอใช่ อืม
เดี๋ยวว่ากันโอเคพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ ค่ะ
โบท็อกเธอ โบท็อก นี่ดูดิ แต่แบบ street ก็หล่อ เออคนรัก คนรักจริง แล้วคนรักเขาเนอะรัก คนรัก เป็น
ความรู้สึกเขาคนเป็นที่รักของคนมาก เอ็กเพียวเนอะ เนอะจริง
ทำบุญแล้วก็ขอเป็นยายาสักครึ่งวันได้ไหมแม่สองชั่วโมงก็ได้
จะเป็นยาย่าหรือจะเป็นลาลิซ่ากันแน่
ลาลิซ่าเป็นเป็นตลอดไงยายาขอตอนเจอณเดชน์ไง
เป็นลาลิซ่าให้แฟนข่าวใส่ไข่ดูดิ
ใช่ไหมล่ะนี่แต่อีกหนึ่งคนคุณเต๋าสมชาย
เขาแบบปกติเราจะเห็นพี่เต๋าแบบหนวดเขาถูกต้องไหมครับ เป็นไงเป็น
วันนี้พี่เต๋านี่ก็ออกมาโพสต์สลัดลุคแมนแบบเซอร์
โกนหนวดเขารุงรังออกเนี่ยนี่

รู้สึกจะเป็นห้องร้านของคุณไฮกล้องไฮฟ์ ที่กล้องไฮฟ์ ที่ไหนนะ
กล้องไฮฟ์ซาลอนเนี่ยเขาเปลี่ยนลุคคุณก้องเป็นคนทำให้นะเนี่ย
เปลี่ยนลุคใหม่จากหนุ่มมาสแมนด้วยผมสั้นแล้วก็ยังโกนหนวดโกนเข้าแบบเนี๊ยบอีก
หล่อนะ ปรากฏโอ้โหนี่นี่ไงกล้องไฮฟ์จริงด้วย
นี่เออเออไม่หล่อนะหล่อนะ
อุ้ยเห็นกล้องใครถ้าถึงกล้องคุณแม่เหมือนกันนะทำผมเหมือนกันนะ
กล้องแม่ล่ะ ไปเทียบเราเราอย่าไปเทียบของเขาสิรู้ กล้องไฮอันนี้กล้องโลเหรอแม่ กล้องไป
กล้องไปกล้องไปอันนั้นกล้องไปกล้องไปกล้องไป
ไปติดไอ้ไปไงลูกผู้ช่วยฉันอันนี้กล้องไฮไปนั่นกล้องไป
นะ ไปติดเด็ก อะอีกหนึ่งข่าวยังพอได้อยู่ฮะ ไม่ทันแล้วแม่ อีกสามสิบวิหนูจะขอเต้นปิดท้าย
ปิดท้ายโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันจันทร์เรา วันนี้ให้คุ้มไงแม่
เอาเลยเอาเลยแม่อยู่ที่บ้านลำปางตั้งกล้องอัดไว้นะ
เอาเลยเอาเลย โอเคทั้งนั้นเรากลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับสวัสดีฮะ เอาเลยเอาเลย